คุณผู้ชมครับไปดูตำรวจสภพบพระนะที่จังหวัดตาก
ไปจับครับรถกระบะคันนี้โอเคล่ะขนกะหล่ำปลี
แต่ทำไมคนขับคนนั่งข้างท่าทางมีพิรุษจังเลยนะฮะ
ก็มีชาวเมียนมาแอบอยู่ใต้กะหล่ำปลีครับ นี่ไง อีกแล้ว สอดไส้นี่สอดไส้
อ่าเดี๋ยวนี้อะไรนะผมเห็นตามเฟซบุ๊กมีบาร์ลับใช่ไหม
อันนี้มีช่องลับครับคุณผู้ชมฮะ แรงงานกลุ่มนี้ถูกอัดแน่น
อยู่ท้ายรถกระบะสองคันครับกะหล่ำปลีทับเต็มหัวมาเลย
มีผ้าใบปกคลุมมิดชิดตบตาเจ้าหน้าที่นะฮะที่อำเภอพบพระมุ่งหน้าแม่สอดจังหวัดตาก
ถูกตรวจค้นนะครับที่บ้านห้วยนกแลถนนแม่สอดอุ้มผางหมู่เก้า
ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระคันแรกก่อนนะคันแรกสีขาวนี่นี่นี่
คันนี้เลขทะเบียนนะผอพึ่งคอควายหกสี่เก้าศูนย์เพชรบูรณ์
มีนายกิจสนะทองมากอายุยี่สิบห้าปีเป็นคนขับ
แล้วก็มีนางสาวปริญญาหงทองอายุยี่สิบหกปีนั่งมาด้วย
สองคนนี้ท่าทางมีพิรุธก็ขอตรวจสอบสิครับ
ที่ท้ายกระบะคุณผู้ชมฮะเนี่ยครับแม้จะมีกระหล่ำปีสูงท่วมแบบว่า
ถ้าคุณจะลื้อเหรอคุณลื้อลำบากนะยากนะเออนะครับ
แต่ปรากฏว่าข้างล่างครับมีช่องลับชาวเมียนมาเจ็ดคนเบียดเสียดยัดเยียดกันฮะ
แขนไม่รู้เป็นแขนใครหายใจไม่ออก
ส่วนรถกระบะอีกคันหนึ่งสีเงินทะเบียนผอพึ่งฉอชิงแปดเจ็ดแปดสองนครสวรรค์
ขับตามมามีนายสำเริงทองมากอายุห้าสิบหกปีเป็นคนขับ
พบว่าท้ายรถกระบะมีช่องลับแบบเดียวกันเป๊ะแบบเดียวกันเป๊ะ
มีชาวเมียนมาอีกเจ็ดคนอยู่ในแบบคันแรกเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่รีบช่วยเหลือก่อนเอาสิบสี่คนออกมาด้วยความนะฮะมีมนุษยธรรม
เดี๋ยวจะขาดอากาศหายใจซะเพราะแออัดกันมาหลายชั่วโมง
คุมตัวไปสอบสวนที่สพพบพระนายสำเริงคนขับรถขนแรงงานเนี่ย
แล้วก็ให้ซ่อนในช่องลับมาที่ดัดแปลงอยู่หลังรถกระบะ
คือขู่เจ้าหน้าที่ว่าอาจจะลื้อไหมล่ะจะลื้อไหมจะตรวจไหม
ตบตาเจ้าหน้าที่ได้ค่าจ้างเที่ยวละหกพันบาท
เพื่อนำตัวแรงงานทั้งหมดนี้นะครับไปส่งที่จุดนัดกัน
ในตัวเมืองตากแล้วจะมีคนมารับต่อไป
แรงงานแต่ละคนต้องจ่ายค่าในหน้าคนละเท่าไหร่
เบียดเสียดยัดเยียดมาลำบากกันขนาดนี้
หมื่นบาทครับคุณปุ้ยคุณดอมครับ
กตินี่สองหมื่นก็ว่าแพงแล้วนะคะ

คือประเทศมันกำลังจะเดินหน้าไง

หัวมันก็แพงนะครับแต่มาถูกจับได้ซะก่อน
แล้วปลายทางอยู่ที่ไหนครับ รอบๆ ที่ไหนคะ
ข้อหานะครับซ่อนเร้นบุคคลต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมาย
ส่วนแรงงานเมียนมาทั้ง สิบสี่ คนนะครับ ก็เดี๋ยวไปส่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนนะครับ
แล้วก็จะผลักดันออกนอกประเทศต่อไปครับ